ที่ทุกคนต้องการทำงานเชื่อ
เพราะว่ามีการแอบอ้างระดับรัฐมนตรี

ท่านธรรมนัสโดนอ้างเยอะมาก
เพราะตอนนั้นก็เป็นสอสอซีกรัฐบาล

เป็นคล้ายๆว่าเป็นแบบคล้ายๆผู้ผู้นำพรรคนั้นด้วยคือ

เขาก็พูดปุ๊บพวกเราก็เชื่อพวกเราก็เชื่อ

จะไปขอเงินใครไปหยิบยืมเงินใคร

แม้กระทั่งเพื่อนนะครับ
สเต้อย่างเงี้ยสสมดก้าวไกล

แอบอ้างชื่อแต่ว่าแต่ว่าเจ้าตัวไม่รู้เพราะเราก็ไม่เคย
เนี่ยหนุ่มก็เพิ่งพูดครั้งแรกเนี่ยหนุ่มก็ไม่เคยพูด
อย่างสมมุติคุณหนุ่มมีกรณีอยู่มีเคสอยู่

เขาก็จะบอกว่าอ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวผมรู้จักคนนั้นผมรู้จักคนนี้

ครับเดี๋ยวจะทำโครงการปุ๋ยแล้วเอาเงินมาก่อนสมมตินะฮะ อ่า อ่า
เอาเงินมาก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวท่านนี้จะให้ท่านนั้นจะให้
อาจจะลอตเตอรี่เอาเงินมาก่อนเดี๋ยวท่านนี้จะให้ท่านนั้นจะให้

ว่าเมื่อปีที่แล้วเนี่ยพอสารรัฐมนุนสั่งยุบพักอะ

แล้วแต่เขาเพิ่งจัดงานวันเกิดแบบยิ่งใหญ่เหรอคุณเอกพบ

เพราะเท่าที่สอบถามเนี่ยเขาไม่รู้หรอกครับคือ

ถ้าไม่ใช่คอการเมืองจริงๆจะไม่จะไม่รู้หรอกครับว่าเขาถูกตัดสิทธิ์ตัดเสิทธิ์
ชาวบ้านเวลาเขาเรียกสสเนี่ยเขาจะเรียกติดปากไปตลอดนะครับ

เก้าอี้สี่พันตัวครับเก้าอี้สี่พันตัว
ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือข้าวสารของพี่สายชน ครับ

ปาโป่งม้าหมุนสไลเดอร์

วงดนตรีนะฮะ มีทุกอย่าง
ปลาโป่ง แจกของด้วย เพื่ออะไรเพื่ออะไรเขา
จริงของที่แจกมาที่ผ่านมาทั้งหมดมันก็มีการหยิบยืนหมดนะฮะ
แม้กระทั่งอย่างเช่นแบบพวงหลีดสั่งพวงหลีดมา
สอสอจะมีพวงหลีดไปตามงานใช่ไหม อ่า

ถามว่าพวงหลีดพวงละสามร้อยแม่ค้าต้องทำกี่พวงครับพี่เอก
ต้องทำเยอะมากแล้วไม่ได้สักบาทนึงอะ
ตั้งแต่น้ำปลาฮะตั้งแต่น้ำปลายังลดเลยเอาง่าย
เฮ้ย ถ้ามันเป็นอย่างนี้จริงเขาสามารถดำรงชีวิตอยู่ใช้ชีวิตอยู่
โดยที่ไปเอาหลอกคนนั้นหยิบคนนี้เอาจากคนนั้น
โดยที่เขาก็ยังอยู่แบบเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นอย่างนี้หรอ?

คุณหนุ่มเป็นรองหัวหน้าภาคการเมืองของเขาอยู่กับเขากี่ปี
อยู่จนเขา สิ้นอำนาจนะครับ
โดนยุบครับอยู่ตั้งแต่แรก ตั้งแต่ทำพรรคกี่ปี
เขายุบเมื่อวันที่สิบเก้าตุลาปีที่แล้วนี่เอง

แต่หนุ่มออกไม่ได้ครับเพราะหนุ่มโดนสิบเจ็ดล้าน
หนุ่มต้องอยู่เฝ้าเงินว่าเมื่อไหร่มันจะคืน
แล้วทำไมไม่ออกมาเปิดเผยเรื่องราวตอนนั้นหรือว่ายังไม่รู้ยังอะยังมีคนนู้นถูกโกงคนนี้ไม่ได้รับเงินเนี่ยตอนนั้นมันรู้หรือยัง
คือคือวันนั้นอะพี่พี่รู้ป่ะอะห้าร้อยคนที่ที่อยู่ในรูปอะทุกคนวิ่งเต้นทุกคนเล่นงานเขาหมดนะ
แต่มันเงียบไง มันโดนดึงเข้าไปไม่รู้เดินดึงเรื่องไปอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้
หนุ่มรู้หนุ่มอยู่ตรงนั้นหนุ่มรู้ตลอดว่าวันนี้เขาไปฟ้องเรื่องนี้วันนี้ไปฟ้องเรื่องนี้
วันเขาบอกเดี๋ยวเรื่องก็เงียบเงียบจริงแล้วหนุ่มจะไปลุยตอนนั้นได้ยังไง
ก่อนจะมาหาคุณเอกพบที่สายใหม่ต้องรอดเนี่ยคือไปแจ้งความกันไปแล้วหรือว่าไปเดินเรื่องกันแล้วไปร้องแล้วอย่างเงี้ย
เป็นพันเป็นล้านแล้วพี่เรื่องเยอะมากเพราะมันมันทำมานานแล้ว เหรอ แล้วมันเงียบไง
เงียบเลยเหรอ เออแต่ผมก็ไม่เคยได้ยินข่าวเลยนะจนกระทั่งมาหาคุณเอกภพอะ ไม่มีเลยอะสมมติ
เอาอย่างเงี้ยเรื่องในสภาตอนที่มีมีสสท่านหนึ่งผู้หญิงพูดพูดรายละเอียดของเขา
ตำหนิติเตียนเขาว่าเขาทำพฤติกรรมอะไรบ้างในสภาเลยนะฮะ พูดไปปุ๊บหนุ่มดูอุ้ยคนนี้แม่งเจ๋งว่ะ
สักพักหนึ่งเอาของมาส่งครับ เรื่องเงียบครับ ที่ด่าที่ด่าขอ
พูดแล้วไม่ทำอะไรเลยอะเงียบแต่ท่านเอาของไปส่งเขาที่สระบุรี

เอาละสุดท้ายนี้นะฮะเอาเป็นว่าเราก็ได้ทราบข้อมูลตรงนี้แล้ว
ยังไม่ได้ออกมาชี้แจงอะไรเลยครับ
สังคมก็กำลังรอฟังความจริงอยู่

ยังไงฝากกันหน่อยนะ พี่หนุ่มให้เบอร์พี่หนุ่มหน่อยได้ไหม

สำหรับท่านที่คิดว่าเคยติดเขาเคยมาหลอกมาลวงมีหนี้มีสินที่เขายังไม่ให้นะฮะ
พี่สายชนมีอะไรอยากฝากบอกถ้าเกิดเขาฟังอยู่ฮะ
บอกว่าด้านดีเขาก็มีชอบแจกของคน ในด้านเสียก็คือไม่จ่ายของเขาที่สั่งมาแจกคน
ไอ้ของที่เอาไปแจกก็ไม่รู้ ไม่จ่ายเงิน นักบุญทุนคนอื่น
อ้าวนี่เห็นไหมคุณเอกพบฮะมีอะไรฝากบอกถึงเขาหน่อยไหม ก็อยากอยาก
ไม่ได้ฝากบอกถึงเขานะครับฝากบอกพี่น้องประชาชนทั่วไปนะครับ
ปัจจุบันนี้คืออย่ามองคนแต่เพียงภายนอกนะครับเราต้องต้องศึกษาเขาให้ดี
เพราะว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ยคือเขาอาจจะเป็นมิจฉาชีพก็ได้
เพราะปัจจุบันนี้ เพจสายใหม่ต้องรอดรับเรื่องราวร้องทุกข์แบบนี้เยอะมากนะครับ
อาชีพจะเรียกตรงๆว่าอาชีพมิจฉาชีพก็เรียกได้นะครับ
อาชีพมิจฉาชีพคือเขามีสูตรสำเร็จของเขาเลย
ซึ่งพฤติกรรมลักษณะคล้ายกันแบบนี้
เพราะฉะนั้นก็ฝากให้พี่น้องประชาชนระมัดระวัง
แล้วถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยท่านไปแจ้งความเลยครับ
จะฟ้องนะจะนั่นจะนี่ท่านอย่าไปเชื่อครับท่านไปแจ้งความได้เลยนะ
เวลาผมหมดจริง นะฮะ โอเคโอเค
ผู้ชมที่ถามว่าคือใครอะไรยังไงผมเชื่อว่าอีกไม่นานหรอก

อุ๋ยอยากฝากสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
ฝากท่านผบตรท่านรองผบตรท่านบิ๊กโจ๊กเนี่ยครับที่ดูงานสอบสวนเนี่ยให้ติดตามคดีให้หน่อย ขอบคุณสำหรับการติด
ตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ